เอาส่วนรถยนต์คันนี้นะครับ
โอ้โห สวนเลนซ้ายเนี่ย น่ากลัวแล้วนะ นี่สวน
ขวาครับคุณผู้ชมฮะอ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เออนี่ครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับ มาเลนขวาเลยเหรอ สนโลกที่ไหนอะน่ะ คือเขาคิดยังไงอะ มา
ยังไงแล้วจะไปไหนพี่ เออ สวนเลน ขวาด้วยนี่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถเก๋งคันสีดำนะครับเข้ามาถูกทางแต่จู่ๆเนี่ยรถเก๋งสีเงินขับย้อนสอนสวนเลนขวาฮะแล้วเป็นช่วงทางโค้งซะด้วยนะแล้วมาอย่างเร็วนะครับเกือบจะอุ้ย เฉียวไปนิดเดียว
ยวชนรถกระบะคันข้างหน้าด้วยเห็นไหมฮะเขาต้องเบี่ยงหลบอะ คนขับรถเก่งที่บันทึกภาพ
นี้นะครับพอเห็นรถกระบะคันหน้าหักหลบแล้วครับตัวเองก็หลบบ้างล่ะแต่ยอม
ว่าตกใจเสียขวัญไปเหมือนกันเพราะไม่คิดว่า รถที่ไหนแล้วมันจะสวนเลนขวามาแบบนี้นะฮะ แล้วขับมาเร็วไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของเพื่อนร่วมทางเลยก็เลยเอาคลิปนี้มาอืมน่ากลัว
สต์เตือนเอาไว้นะครับเตือนสติผู้ใช้รถใช้ถนนพร้อมระบุข้อความว่าย้อนมาได้บ้า
เหตุเกิดช่วงแยกบ้านอิดอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับ ผมว่าตำรวจตรงนั้นต้องตรวจสอบหน่อยนะสภ.เมืองอ่างทองต้องตรวจสอบหน่อยนะครับ
มายังไงอะเนี่ย โอ้ไม่ใช่เรื่องนี้ไม่ใช่แล้วนะครับผมรออ่านข่าวนะสภ.บ้าบอมากเลย เมืองอ่าง